น้องพรีมเนี่ยกำลังจะมีผลงานละครเรื่องเพลิงนาคาซึ่งระหว่าง
การถ่ายทำเนี่ยเธอบอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะเพราะทุกครั้ง
เธอไหว้ก่อนเข้าถ่ายฉากพญานาคตลอดเลย
แต่คนที่เชื่อมากกว่าเธอก็คือพี่อ้ำอธิชาติพระเอกของเรื่องนี่แหละค่ะ
ส่วนเรื่องเสี่ยงดวงก็มีบ้างนะแต่น้องบอกว่าไม่ถูกสักทีนึง
และต่อให้ตอนนี้เนี่ยโตเป็นสาว ยี่สิบสอง ปีแล้ว
แต่ตอนนี้น้องยังไม่มีแฟนนะคะเพราะที่บ้านหวง
แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะว่าแก๊งพี่สาวร่วมกวนติดเบรกเอาไว้หรือเปล่า
รวมไปถึงทริปทะเลล่าสุดที่เขาบอกว่ามีการรวมตัวสาวเอาไว้เยอะที่สุด
จะมีรูปบิกินี่มาอวดหรือไม่อย่างไรไปฟังกันค่ะ

ก็ดีเพราะว่าไม่ได้เจอกันมานานมากค่ะ
แล้วก็ดันมีช่วงเวลาว่างตรงกันพอดี แล้วก็จัดเต็มอย่างที่ทุกคนเห็นค่ะ

ก็อย่างที่เห็นนะคะคือลงไปหมดทุกภาพที่จะมีแล้ว

เป็นไงบ้างคะทริปนี้?

แล้วก็จัดเต็มอย่างที่ทุกคนเห็นค่ะ

แล้วทริปที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการรวมดาวอะรวมแต่ตัวท็อปของวงการบันเทิงไว้ทั้งนั้นเลยนะคะ
น่าเชื่อนะน้องดูเป็นสาวมากอายุแค่ยี่สิบสองเอง